รับสู่วาไรตี้ปากท้อง

กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
วันนี้ครับพี่จะพาจ๊ะไปกินอาหารจีนระดับ
จีนต้องพี่อยู่แล้วอาหารนี่เรียกว่ามีการันตีว่าคนดังมากินด้วย เอาเหรอ

ต้องเรียกว่าคนที่ผ่านเพชรบุรีจะไปหัวหินต้องแวะทานทุกคน

อ่าคนที่ไปหัวหินก็ต้องไปขายข้าวที่ร้าน

คือคือด้วยความที่เดี๋ยวนี้คนญี่ปุ่นเนี่ยอยู่โซนนี้เยอะ
แต่จ้างงพี่โอ๊ตจริงๆแล้วเราอยู่เพชรบุรีเนี่ย
ร้านเราก็แบบว่าเป็นจุดเช็คอินอยู่แล้ว

โอ้ ก็คือจะมีอากงอาม่า

เหมือนกันแล้วผมอยากทำร้าน
แกก็เลยให้ผมมาทำร้านที่กรุงเทพ
เป็นน้ำเทียที่กรุงเทพนี่แหละชีวิตผมโตมากับภัตตาคารโตกับ
ชีวิตผมโตมากับพัฒนาคารโตกับร้านอาหารมาตลอดเลย
ลงทุนไม่ ว่าจะ ใช่อย่างทำ ลงทุนเยอะ

ต้องมี อันนั้นมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้มันเกิดการขาดทุน

น้ำเทียนเนี่ยจะเป็นบะหมี่ เพราะเส้นเราท

ซีหมี่อันเนี้ยพวกนี้ก็คือเมนูหลักบะหมี่ผัดแห้งเมนูรอง

พวกข้าวผัดหมูแดงข้าวผัดฮ่องกงเนี่ยแหละบางคนจะเรียกข้าวผัด
หยางโจว ได้ครับ ผมขอโป๊ยซีหมี่ครับ หนูต้องเมนูโปรดเพราะว่ามาร้านภัตตาคารแบบนี้หนูต้อง ราดหน้าหมูค่ะ ได้ครับผม ไม่เล่นมุกอะไรแล้ว ไม่เล่น แหมแค่สั่งอาหารยังไม่พอเล่นขอตามเข้าไปถึงในครัว
ซึ่งพี่โอ๊ตก็ไม่คิดจะปิดบังแต่อย่างใด
ด้วยความที่ครอบครัวอยู่ในธุรกิจการทำพัฒนาคาร
โดยเฉพาะอากงที่เคยเป็นเชฟมาก่อน
พี่โอ๊ตเขาจึงเติบโตมาพร้อมกับ
การได้รับการฝึกจากอากงตั้งแต่เด็ก
เรียกว่าวางใจในฝีมือการทำอาหารได้เลยล่ะครับ

อีกหนึ่งสิ่งที่เด็ดไม่แพ้กันก็คือ

ที่ขายดีตามแบบฉบับของร้านน้ำเฮียนนั่นเองล่ะครับ

สูตรกวางตุ้งหรือฮ่องกงนั่นเอง

ผมเข็มว่าไม่เสร็จเส้น

เป็นราดหน้าเนี่ยก็ได้ถือว่าใช้อ่าเต้า
เจี้ยว อ่าจะตีเต้าเจี้ยวแล้วก็แป้งหมูผสมหมูแล้วตีเป็นน้ำกระทะใหญ่ อ่า

โคตรอร่อยอะหมูคือเด็ดมากนุ่มและมันมีความเด้งในปากเราเลยนะคะ
และที่สำคัญนะ มาที่นี่ไม่ต้องปรุงจริงๆ
เคยได้ยินไหมครับแห่กึ๋งนะฮะ

แฮกื้นคืออะไรครับนี่บ้าง
คือนึกภาพมันจะเป็นของทอดชนิดหนึ่งของ จีน อ่า

อ่านะครับอย่างเงี้ยถ้าคืนเนี่ยมันเป็นกุ้ง

ก็จะเริ่มตั้งแต่การนำกุ้งที่ถูกแช่จนแข็งมาหั่นเป็นชิ้นเล็ก

จากนั้นนำไปบดจนเนื้อเนียนละเอียดแล้วเอาไปคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงต่างๆจนเข้ากันดีแล้วก็นำไปห่อด้วยฟองเต้าหู้ที่สั่งมาเป็น

ต้องถึงขั้นปิดร้านทำกันเลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชม
แต่อย่างเนี้ยเขาจะเรียกให้กินปกติคือมันจะโดนเป็นถนอมคือเอาไปนึ่งก่อนนึ่งสุกแล้วมาป๊อกเย็นแล้วก็เอาเข้าฟิต อ่าระหว่างรอระหว่างรอ อยากถามเรื่องหม้อนี้ครับเขาเรียกว่าหม้อหรือ ถังเลย ครับพี่เฮ้ย สวย อ๋อหลุมลมควัน ค่ะ อ่า เตา หมูแดงครับคือมันเป็นการ ย่างแบบ โบราณ ใช่คือหมูแดงที่ร้านก็ยังย่างด้วยวิธีนี้อยู่
เอาล่ะครับใครอยากเป็นเศรษฐีเตรียมปากกามาวงกันไว้ได้เลย
เพราะพี่โอ๊ตเขาจะมาเผยเคล็ดลับความอร่อยของหมูแดงจากร้านน้ำเทียน
เริ่มตั้งแต่การหมักหมูที่พี่โอ๊ตจะเลือกเนื้อหมูส่วนหัวสัน
นำมาคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงทั้งไข่ไก่ผงปรุงรสน้ำตาลทราย
ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำมันงาน้ำปลาน้ำตาลปี๊บ
เพิ่มสีสันด้วยสีผสมอาหารนิดหน่อยหมักทิ้งไว้หนึ่งคืน
แล้วค่อยนำไปอบในเตาถ่านแบบโบราณก็จะได้หมูแดงกลิ่นหอมฟุ้ง
อันเป็นที่เรื่องลือนั่นเองล่ะครับ จ้าคุณผู้ชมครับพูดถึงหมูแดง
มันต้องโยงเข้าถึงว่าสุดยอดอาหารจีนที่ทุกคนรู้จัก อะ
บะหมี่หมูแดงมันเด็ดยังไงขอไปเรียนรู้เลย
เพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบกินมาก อ่าได้ครับผมจะ
ทางมือ แต่ก่อนที่เราจะได้เห็นฝีมือการทำบะหมี่ของเฮียป้อง
ตอนนี้ขอข้ามมาดูอีกหนึ่งร้านระดับตำนานที่อยู่คู่เมืองสมุทรปราการมากว่า
หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีนั่นก็คือร้านลิ้มดำรง
ซึ่งมีคุณแม่จรินที่รับช่วงการทำขนมจากมาเป็นรุ่นที่สาม

พอมาถึงก็จะเห็นคุณแม่เจรินกำลังทำขนมจากอยู่พอดี
พอดีเลยต้องขอคุยด้วยสักหน่อยครับว่าขั้นตอนการทำนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง
ตอนแรกก็ต้องมานวดก่อนนะขนมจากเนี่ย
การนวดก็จะมีแป้งข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำแป้งมัน
นวดนวดให้เหนียวดีแล้วก็ใส่มะพร้าวขูดลงไปนวด
ได้ที่แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวพอใส่เสร็จแล้วก็จะออกไปเป็นแบบนี้
แล้วก็ทาหัวกะทิทาใบจ่างนะคะเพื่อให้หอมแล้วก็ร่อน
แกะแล้วไม่ติดใบจากก็ตัดให้อันมันใหญ่หน่อยนะ
นอกจากเทคนิคในการห่อแล้วแม่เจรินก็ยังต้องคำนึงถึงเรื่องของใบจาก
ที่เลือกมาใช้ห่ออีกด้วยนะครับ นมใบจากนะที่เป็นเม็ดๆเนี่ย
อย่าดึงเอาออกนะพอปิ้งแล้วมันเนี่ยมันจะหอม
แล้วผู้ใหญ่เขาบอกว่าแก้ร้อนในได้ใบจากมันจะมีสองอย่าง
ตัวเมียใช้ทำขนมนะคะ ตัวผู้ต้องไว้มุงหลังคา
ใบมันใหญ่มากเลย มันใหญ่แล้วมันยาวอะ
พอห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการนำไปปิ้ง
ซึ่งจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของถ่านที่ใช้นั่นเองล่ะครับ
หั่นไม้กงกลางลูกปิ้งแล้วมันจะขี้เท่าไม่ค่อยมี
กันจนได้กลิ่นหอมฟุ้งขนาดนี้เนี่ยก็เพิ่งจะสังเกตนะว่า
ขนมจากของที่นี่เนี่ยดูจะสั้นกว่าของที่อื่น

บริจาคสั้นบริจาคยาวมันไม่จำเป็น
น่ะเมื่อเราไปจากสั้นแต่เนื้อเราเต็มไปจาก
ไปจากยามันเราก็ว่ามันเกะกะนะ
ได้เห็นขั้นตอนการทำขนมจากกันไปแล้ว
ก็ได้เวลามาคุยกับแม่จริน
ถึงเรื่องการสืบทอดการทำขนมจากกันบ้าง
ว่าเป็นยังไงบ้าง แม่เองก็แปดสิบสิบกว่าขวบเราก็ทำเป็นแล้วแล้วเราก็ช่วยทำจับนู่นจับนี่ทากะทิบ้างกัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยญาติผู้ใหญ่ก็เสียหมดแล้วเราก็เลยรับต่อช่วงมา รสชาติเราจะคงที่ไม่แพงจนเกินไปสมัยก่อนเลยนะร้อยละสองบาทที่บางปูอะ
มาเที่ยวกันนะ แต่เส้นทางชีวิตของแม่จริน
ก็อาจไม่ได้ราบรื่นนักนะครับ

ครั้งหนึ่งเคยมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
จนทำให้เราเกือบไม่ได้เห็นร้านลิ้มดำรง

โอ้ยไฟไหม้หมดเลยไม่มีอะไรเหลือเลย

ช่วงนั้นน่ารักมากเลยลูกค้า
เราก็ไม่มีสมบัติอะไรนะ

ห่อหอบขึ้นรถเก๋งไปเลยนะ

เพราะเด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่ค่อยทานเท่าไหร่

เพราะเด็กๆในสมุทรปราการต้องมาเรียนที่นี่

ของจังหวัดสมุทรประการจริงนะครับ
ที่สามารถอนุรักษ์การทำขนมพื้นบ้านโบราณ

ช่วงหน้าเดี๋ยวจะได้รู้กันแล้วล่ะครับว่า
ฝีมือการทำบะหมี่ของเฮียป้องจะเป็นยังไงบ้าง

เฮ้ยผมว่านิ่มกว่าเนื้อวัวเนื้อนิ่มกว่าหมูอีกอะ
เราเคยนั่งคิดว่าเอ้ยฉันคิดผิดว่ะ
จริงๆแล้วฉันเปิดภัตตาคารดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเคยไหม

แล้วทำไมร้านที่น้ำเทียนต่างกับที่อื่นยังไงครับพี่?
อ่าหนึ่งคือเส้นเราทำเองนะครับ
เขาบอกว่าเขาทำเองแต่ไม่ได้ทำที่นี่นะเฮีย

คือเส้นเราเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นอย่างที่ป้องจับเนี่ย
เราจะเล็กแล้วก็วิธีลวกจะลำบาก

เส้นดูแบบดูใสๆเลยนะจริงๆ
มันดูไม่ไม่ไม่ขุ่นเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยเห็น

ไอเฮียค่ะอย่ามากินอย่างเดียวค่ะ ทำด้วยค่ะ ครับ

เดี๋ยวไว้ ครับผม อะไรยังไม่มีใครหาด้วย

ครับ ได้

เข้าน้ำเย็นเพื่อความกรุบกรอบของเส้น

เอาจริงๆดูท่าแล้วดีกว่าตอนเป็นพิธีกรอีกนะ

เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอ
ขอคุยหลังบ้านกับพี่โอ๊ตก่อนอ่านี่
เป็นการลวกเส้นแบบกวางตุ้งแท้

ยังมีอีกเพียบที่พี่โอ๊ตอยากจะให้เราชิมนะครับ

อร่อยมากๆก็เหินเห่าชื่อ

อันนี้เมนูเรียกว่า signature ของร้านเลย

ใช่ครับที่ที่เราทำกันเมื่อกี้ ครับผมโอ้ว่า

หนูจะบอกว่าดูสะอาดมาก ใช่

เนี่ยผมชอบความหอมของพอเคี้ยวแล้วมันมี กลิ่นที่ตามมา

อืมโหนิ่มอะ
แล้วไม่มีกลิ่นไม่ได้คือใครคิดว่าเป็นเนื้อกวางแล้วแบบเฮ้ยอะไรหรือเปล่า

จะบอกว่าบะหมี่ผัดแห้งเนี่ยอร่อยมาก

เราคนไทยเนื้อคนกลางอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนอะไรรู้

แต่เปลี่ยนเป็นเส้นหมี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ

มันเด็ดมากเลยอะ เฮียค่ะไม่ใช่แค่มีอาหารคาวนะคะ นี่

เป็นเจ้าแรกเลยของนมสดเต้าหู้

เป็นเจ้าแรกที่เอาที่ทำขึ้นมา ใช่

คือเป็นอะไรที่หอมมากแล้วก็ไม่หวานมาก

ผมเคยให้คำสัญญากับอากงแกไว้ว่า
ยังไงผมต้องรักษาชื่อ ร้านไว้ให้อยู่

ที่มาจากจีน เริ่มจากไม่มีอะไรจน สามารถทำชื่อร้านทำ ครับ
คิดว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วที่ร้านใหญ่ขนาด สิบสาม ห้องแถว
จัดเลี้ยงชั้นแปดได้ร้อยห้อง สิบสามห้องนี่มันทั้งถนนแล้วนะพี่
ใช่ คือไซส์ร้านเมื่อก่อน พี่ออส
เป็นไซส์นั้นเลยก็คือเฉพาะครัวก็ออกพื้นที่ร้านผมนี้แล้วอะ
คือแกเป็นคนสามารถที่จะทำได้ถึงขนาดเนี้ย
ชื่อเสียงที่แกสร้างมาทำให้ผมมันคือสิ่งที่มันมีคุณค่าที่สุด
ฉะนั้นมันคือสิ่งที่ผมทิ้งไม่ได้ เห็นบอกตอนเด็กของเล่นพี่
คือผมเล่นก็คือเล่นกับคนงานในครัว
ตรงนู้นก็ทำไอ้นี่ผมก็กระโดดไปทำ

สมัยก่อนก็ที่ร้านก็ทำโต๊ะจีน
ใหม่ โซนหนึ่ง สนุกด้วย อ่า แต่เราก็จะได้ขับรถกระบะไปคุมโต๊ะ
พี่โอ๊ตคะแล้วแบบว่าจากภัตตาคารแล้วมาเป็นร้านเนี้ย
เราเคยนั่งคิดว่าเอ้ยฉันคิดผิดว่ะ
จริง ๆ แล้วฉันเปิดภัตตาคารดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเคยไหม
มันตอบโจทย์นะ ปัจจุบันเนี้ ยเศรษฐกิจมันต้อง save อะ เออ
ฉะนั้นคุณค่อยๆใส่ค่อยๆทำค่อยๆเติมจะดีกว่า

แล้วในอนาคตกันถามไหมถามว่าอยากรู้เอง
ถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้นมาทุกอย่างมันโอเคมา
หรือมีสิทธิ์จะขยายสาขาให้คนย่านอื่นได้มีโอกาสได้กินบ้างไหมฮะ

ก็เหลือ แค่รอเปิดประมาณเดือนตุลา อ่า
นะฮะอยากให้พี่โอ๊ตนะฮะเราให้ข้อคิดหรือแนวคิดสำหรับคนที่
คิดริเริ่มอยากมีธุรกิจของตัวเอง
หรือว่ามีงานประจำอยู่อยากมามีอะไรของตัวเองบ้างเนี่ย

คือจริงมันต้องเริ่มจากที่คุณมีใจรักมันก่อน
คือถ้าคุณมีใจรักแล้วคุณก็จะมีความมุ่งมั่นในการทำงานกับมัน

หรือสองเอาตรงๆคือไม่ได้มีฝีมือ
ครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ต้องบอกว่าไม่ได้ว่านะ
แต่มันต้องดูด้วยว่าถ้าถ้าคุณมีฝีมือมีใจรัก

ถ้าใจรักก็จะไปเรียนที่มีฝีมือได้

คือพี่โยศเนี่ยถึงไม่ใช่ว่าทำใหญ่ไม่ได้นะครับ
เลือกที่จะทำแบบนี้ให้เข้ากับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน

ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มทุกวัน
แต่ผมจะหยุดเดือนละสองครั้งแต่วันหยุดเนี่ย

เราจะขึ้นไปให้นะฮะนี่ด้ำเทียนนะฮะ

นี่แหละครับบทสรุปของพี่โอ๊ต
แห่งร้านน้ำเทียนเศรษฐีป้ายแดงของเรา
ที่อาจจะไม่ต้องมีกิจการใหญ่โตหรูหรา
แต่เน้นเรื่องของการรักษาคุณภาพ

ตามที่ได้รับสืบทอดฝีมือต่อมา
ก็สามารถสร้างชื่อเสียงและรายได้
ไม่แพ้ร้านอาหารระดับภัตตาคารเลยล่ะครับ

หอบอาหารต้นตำรับเจียงไฮแต๊เลยเจ้า

กับร้านร้านอาหารเหนือเฮือนแม่เสรวย

ก็เลยอยากให้สินแสชัยช่วยแนะนำหน่อยครับว่า
มีอะไรที่ต้องปรับปรุงบ้าง
สวัสดีครบน้อง เจ้าของร้าน ครับสวัสดีครับสั วัสดีครับ
ถ้าองศาแบบนี้ผมแนะนำนะครับ
ขอให้มีพวกเบเวอเลสเข้ามาช่วยด้วย
เหตุผลนะฮะบ้านหลังนี้หลังพิงตะวันตก
ด้วยชัยภูมิทิศทางมันเป็นสามแยก

กึ่งสีเทาหน่อยพวกนี้จะขายดี
พวกน้ำต่างๆเนี่ยต้องเอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถูกต้อง

เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าฝั่งนี้คือหัวมังกร

ส่วนหนึ่งที่ทำให้ตรงนี้เป็นทำเลที่ดี
ก็เพราะว่าอยู่ใกล้สามแยกที่สินแสเรียกว่า

ก็มีทั้งพลังที่ดีกับพลังร้าย

แล้วแบบนี้จะต้องทำยังไงดีล่ะครับ
ต้นไม้เนี่ยมันขวางกระแสพลังเข้ามา
ทำให้ลูกค้าเข้ามาเนี่ยขาดขาดตอนตอน
แต่ถ้าต้นไม้เราย้ายรับอยู่หางมังกรทั้งหมด
พยายามเปิดช่องตรงนี้ให้มีกระแสลมทางพื้นเข้ามา

เวลามันโดนปุ๊บมันจะกระจายพลังชีพ

อันนี้สำคัญนะครับอันนี้เป็นตัวแก้นะครับ
มันเหมือนไฟฝนตกลงมานะไฟจริงๆแล้วอะ
มันจะต้องพุ่งขึ้นฟ้าหมายถึงโชดช่วงชัชวานรุ่งเรือง
ให้กลับขึ้นพุ่งขึ้นไปบนสวรรค์ก็จะทำให้เกิดรุ่งเรืองเร็วขึ้นนะ

อีกส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นห่วงจุ้ยที่ดีของร้านก็คือ
ด้านหลังที่เป็นตำแหน่งรับโชค
แต่พอเข้ามาแล้วทำไมทำไมยังดูมีปัญหา

พอเรามาดูที่เตาไฟพับท่อน้ำทิ้งก็เรียกเดนน้ำเสีย
ทำยังไงก็เงินไม่เหลือหรอกครับ

เพราะฉะนั้นเตาไฟตัวนี้จะต้องขยับขึ้นมาอยู่หน้าท่อน้ำเสีย
เตาไฟจะลอยไม่ได้เพราะฉะนั้นเตาไฟจะต้องมีกำแพง
ไปหาแผ่นโลหะซึ่งจะอยู่หลังเตาเวลาผัดอะไรก็แล้วแต่

ซึ่งมันดูดพลังของธาตุไฟ

ผมอะวางตำแหน่งของพระพิคเนตไว้ตรง เนี้ยครับ ครับ
ว่ามันผิดไหมครับหรือว่าต้องแก้ไขยังไงบ้างครับ
ถ้าหากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใต้ห้องน้ำก็ดี
หรืออยู่ใกล้เดนน้ำทับหัวก็ดี
จะเกิดอัปมงคลคนในบ้าน

สาม ความสามัคคีในบ้าน

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องย้ายไปไว้ฝั่งหัวมังกร
คือฝั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์จะดีกว่าครับ

บัญชาการกันแบบนี้นะ แม่เริ่มขั้นแรกเยอะไหมกี่ชิ้นขายจำได้ไหมสี่สิบชิ้น
ก็ขายไม่หมด เกี่ยวกับมีปัญหาครอบครัวด้วย มีมือที่สามอะไรเงี้ย
เหนื่อยอะเคยคิดฆ่าตัวตายไม่เคยคิด
เศรษฐี ป้ายแด ง ป้ายแดง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ใบตองจะพามาเปิดเส้นทางรวยกับอาชีพขายกะหรี่ปั๊บนะคะ
เขาขายได้วันละ หนึ่งพัน ชิ้นขายหมดทุกวันเลย
แต่กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้อดีตเคยเป็นคนตกงานมาก่อนค่ะ
และเขาทำยังไงถึงกลับมาสร้างตัวได้ขนาดนี้ต้องมาร้านนี้เลยกะหรี่ปั๊บคุณปูไปจ้า
เราก็จะเห็นคนมุงเต็มหน้าร้านรอคิวซื้อกะหรี่ปั๊บที่ทอดสดใหม่
ทำกันหน้าร้านเลยล่ะครับร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าบ่ายมาเนี่ยก็หมดแล้ว
นะ ว่าแต่นู่นใครนั่น
มายืนขั้นต่อแถวซื้อกะหรี่

เตรงเตรงเตรง
สวัสดีพี่เอ สวัสดีครับน้องใบตองสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ

ถ้าอย่างนั้นเราไปคุยกับเจ๊ปุ๊

ปั้นไหวเจ๊เขามืออย่างนี้เลย ไปงั้นงั้นพาพี่
ดูหน่อยหนู ค่ะ ไปค่ะ บุกมาถึงร้านโอ้โหบอกเลยว่าขายดิบขายดีจริงๆขายมา
นานกี่ปีแล้วคะแม่ ประมาณสิบหกปีได้ละ ตลอด ขายอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอ
ไม่ได้ย้ายไปไหนเลย ไม่เคยย้ายไปไหนก็อยู่ที่นี่ด้วยบ้านก็อยู่ที่นี่ด้วย เขาบอกว่าแม่ขายวันได้เป็นพันชิ้นนะจริงไหม ถ้ามีหน้าเทศกาลก็ได้อยู่

เชงเม้ง ตรุษจีนแล้วก็วันไหว้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ จับมืออะไรเขาจะดูมือนี้
ที่ปั้นกะหรี่มาเป็นแบบสวย บอกว่ามือยังดีอยู่เลยโอ้ยแต่มือกันนิ่มกว่าของพี่อีกนะใบตอง นวดนวดแป้งแล้ววันหนึ่งเห็นบอกว่าทำกี่โมงถึงกี่โมงนะ กะหรี่ปั๊บ แปลว่านวดไงคะ

มาเตรียมแป้งเตรียมเครื่องบางอย่างอย่างมะพร้าวเราต้องทำตอนเช้า มะพร้าวจะต้องใช่มะพร้าว อ๋อเดี๋ยว
ต้องทำแบบวันต่อวัน มีแปดจ้ะ มี ไส้ไก่ ไส้เผือก ถั่วหวาน ถั่ว เค็ม มะพร้าว สับปะรด มันม่วง ฝอยทอง แม่มีกี่ไส้อะที่ร้าน แปดไส้มีอะไรบ้าง คะ ไก่ เผือก ถั่ว หวาน ถั่วเค็ม มะพร้าวสับปะรด มันม่วง
ใส่ไข่เค็ม ค่ะ ไข่เค็ม ใบตองขออนุญาตไปทำไส้กับแม่ แล้วเดี๋ยวพี่เอรอทำแป้งที่นี่นะ มาเดี๋ยวเจอกัน เอาได้เลย
เอาล่ะครับใครอยากหาอาชีพเสริมช่วงนี้ที่ของทุกอย่างแพง
ลองมาเริ่มฝึกการทำกะหรี่ปั๊บกับเราไปด้วยกันได้เลยครับ
คือสูตรที่เขาสอนเขาจะมีให้เราเลือกใช่ไหม

คือเราต้องเรียนทั้งเซตของเขาแล้วเราก็มาเลือกเองว่าเราจะเลือกจะทำอะไร

เพราะว่าเราก็จิบเป็นสองก็คือต้นทุนต่ำ
หนูอยากลองดูว่าการทำกะหรี่ปั๊บอะ
จริงแล้วนอกจากตัวแป้งที่มันยากแล้วใช่ไหมแม่

สันในไก่มันฝรั่งน้ำตาล เกลือ พริกไทย ผงกะหรี่ น้ำตาล เกลือ ไทย
เอาน้ำมันใส่ไปเลยนะคะ ใช่เทน้ำมันก่อน

แล้วแม่ก็ต้องทำไส้แบบวันต่อวันเลยไหม

น้ำมันร้อนก็ใส่ไก่เลย อันนี้คือไก่สับใช่ไหมแม่ เราสั่งไก่แบบกี่กิโลอย่างเงี้ยค่ะแม่ ใส่ไก่ ค่ะ ก็สั่งทีก็สิบห้าโล
ยี่สิบโลมั่งแล้วแต่ออเดอร์สุกเสร็จแล้วเราก็จะใส่หอมใหญ่ ต้องหอมใหญ่สุกก่อน อ๋อ
จะลองดูไหมจ๊ะ ได้แม่มา สองไม้สองมือแล้วเนี่ย ไม่ไหวแม่ หนักอะ ไหวไหมไหวไหม
ไส้ยากกว่าเยอะเลย ค่ะ ก็ต้องกวนจนกว่า จริงเหรอ ทำไมอะ

แล้วเป็นอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่เหรอ นี่คืออันที่เคี่ยวออกมาแล้วเห รอโอ้โห หนักอยู่
ไมไส้แม่ถึงว่ายากกว่า ค่ะยาก นอกจากไส้ไก่
ที่เจ๊ปุ๊เขาทำสดใหม่แล้ว

ร้านเนี่ยเขากวนเองเน้นทำสดวันต่อวันเท่านั้น
รวมไปถึงไส้มะพร้าวที่ต้องนำมะพร้าวมานึ่งจนหอม
ผสมน้ำตาลงาดำงาขาวเพื่อเพิ่มรสชาติและกลิ่นนั่นเองล่ะครับ
พอเราได้ไส้ไก่ที่น้องใบตองทำแล้วเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเริ่มตีแป้งกันเลยครับ
แป้งจะไม่มีสองชั้นนะคะครับจะมีแป้งชั้นนอกและแป้งชั้นใน
ดูในตัวขนมมันจะมีสองชั้นมันจะมีลายนิดนึง
ชั้นนอกจะมีน้ำเป็นส่วนผสมแต่ชั้นในจะมีแป้งกับน้ำมัน
โอเคอันนี้คือชั้นในนะ อันนี้คือชั้นในค่ะ
น้ำมันลงไปแล้วก็ใช้แป้งอะไรคะ
แป้งสาลี แป้งสาลีใส่ลงไป
มืออย่างเดียวอะแค่นี้เสร็จแล้วเหรอแม่

นี่เป็นแป้งนอกในนี้จะมีน้ำและน้ำมันอยู่นะจ๊ะ

เพิ่มรสชาติกับตัวแป้งนิดนึง นี่

ทั้งชั้นนอกและชั้นในขั้น

ก็อันนี้สักหกสิบกรัม

พอลีดมันก็จะมีเลเยอร์ชั้น

นี่นะคะหลังจากที่ได้แป้งชั้นนอกชั้นในรวมกัน

อันนี้คือต้องพักไว้นานไหมแม่ สักห้าถึง

การนำแป้งชั้นในกับชั้นนอกมารีด
แล้วม้วนก็เพื่อให้กะหรี่ปั๊บ

ให้เกิดลายเป็นรูปคล้ายกับก้นหอยนั่นเองล่ะครับ
ผัดมา ใช่แล้วก็จะจีบจีบเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผัดมาตะกี้นะคะ นี่พี่ชายหนูจีบเก่ง ขอจีบหน่อยได้ไหมจ๊ะ ยินดีจ้ายินดีจ้า ชอบ พับค่ะ อันเนี้ยอันเนี้ยพับนะ พับครบแล้วใช่ไหมเราเรากดทีนึงก่อน กดนะคะแล้วแล้วดันขึ้นไป ดันดันขึ้นไปค่ะแล้วคราวนี้พอเราดันมันจะเป็นแป้งอย่างนี้ นิ้วโป้งกด ดัน
ไปคนละหนึ่งรอบไปแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาให้น้องใบตองและพี่เอชายาของเราลองโชว์ฝีมือการจับจีบกะหรี่ปั๊บกันหน่อยแล้วล่ะครับ
กะหรี่ปั๊บที่ทอดร้อนๆจากเตากันแล้วล่ะครับ หนูขอชิมไส้ไก่ที่หนูไปผัดมา อืมอุ้ยหอมมาก มันหอมขึ้นจมูกอะแล้วรสชาติมันจะเค็มๆ
มีพริกไทยหอมแล้วก็ผงกะหรี่ใช่ไหมแม่กลิ่นหอมมาก
แต่ผงกะหรี่จะไม่ฉุนไม่จัดเกินไปแป้งบางแต่กรอบ
อร่อยจริงครับความเป็นไส้ได้มาก
ใหม่สดๆอย่างเงี้ยครับเรากินไปเราจะรู้เลยนะ ใช่
ปกติอย่างนี้ค่ะขายเป็นกล่องหรือเป็นชิ้นราคายังไงคะ

ความเป็นถั่วเค็มเนี่ยผมว่าไม่ได้มีทุกเจ้าหรอก
แต่พี่เอค่ะกว่าที่แม่ปุ๊จะประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะ
ล้มลุกลุกคลานเคยเป็นคนตกงาน
เพราะว่าตอนนั้นแม่ทำอะไรก่อนที่จะมาทำอันนี้
ตอนนั้นแม่ทำเป็นแบบโรงงานทอผ้า
ทำมาประมาณสักสิบปีได้
อันนี้งานเคยทำที่มีทั้งปีอะ
ก็กลายเป็นปีนึงได้ทำอยู่สามเดือนสี่เดือน

เลิก
ไม่มีงานทำแล้วก็พอเกี่ยวกับมีปัญหาครอบครัวด้วย
ท้อนะก็เลยแบบว่า ก็ แม่

มีปัญหาครอบครัวแบบมีมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย

สัญญาณไม่ดีแล้ว อืม

แต่สุดท้ายได้ข่าวว่าเขามีลูก
ตอนนั้นก็เลยแบบว่าตัดสินใจว่าไม่เอาละ

ถ้าเธอไม่ชอบตรงนี้เธอไปอยู่นู่นเลย

แล้วลูกทำยังไงกันล่ะครับ

แล้วหลังจากนั้นเราทำยังไงกับชีวิตตัวเองคะ?

แล้วก็ค่อยคิดจะหาอะไรทำแบบยังไม่มี

จากที่เป็นเจ้าของโรงงานทอผ้า
กลับต้องกลายมาเป็นคนตกงาน
เรียกว่าชีวิตต้องสู้อีกครั้ง

หาโรงเรียนวัดแถวนี้นี่แหละแถวบ้าน

ไปเรียนที่ของกรทมตรงวัดเจนยวาส
แม่เรียนนานไหมกว่าจะตัดสินใจเปิดร้าน
แม่เริ่มขั้นแรกเยอะไหมกี่ชิ้นขายจำได้ไหม ชิ้น

เหรอแล้วทำไงอะครับ

ว่าแม่ก็คือทำไปปรับปรุงสูตรไป

เราก็เอาคำแนะนำของลูกค้ามาพัฒนา

อดทนขายอยู่แบบนั้นนานแค่ไหนกว่าที่เริ่มมีคนรู้จัก
ก็ประมาณสัก สามถึงสี่ ปีได้
วันหนึ่งมีลูกค้าคนหนึ่งมาถ่ายรูปกล่องเกิงอะไรเราไป

พันทิป โอ้ยังเป็นพันทิป สมัยก่อน เว็บไซต์รีวิวพันทิป

ต้องบอกว่าแม่ปุ๊เนี่ยแข็งแกร่งขนาด
ยืนได้ลำแข้งของตัวเองสองขานี้นะ
เลี้ยงลูกจนจบปริญญามาแล้ว
แล้วก็มีลูกที่มาเตรียมสารต่อกิจการของแม่ปุ๊แล้วด้วย

ช่วยคุณแม่ทำอะไรดูแลอะไรในร้านบ้าง
ก็ช่วยทุกอย่างในร้านเลยค่ะ

แต่ตอนนี้ทุกอย่างในร้านเขาทำได้หมดเลย
ภูมิใจในตัวคุณแม่ขนาดไหน

วันนี้เราก็สบายขึ้นมีอาชีพอะไรอย่างเงี้ย

หรือว่าสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ
ความอดทนที่แม่ผ่านมาให้กับคุณผู้ชม

อยู่ที่ซอยเจริญกรุง ยี่สิบสอง ตลาดน้อย
เบอร์โทรศัพท์เนาะศูนย์สองสองสามเจ็ดห้าสี่สองห้า

ได้เลยนะ

เนี่ย